พาบินลัดฟ้าไปเนเทอร์แลนด์กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เป็นความสวยงามของขบวนพาเรทดอกไม้
เขาจัดตกแต่งขบวนพาเรทก็เป็นการแสดงออกถึงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมเหมือนกันนะ

จัดงานนี้ขึ้นเนี่ยสวนนงนุษย์พัทยาของไทยเนี่ยนะ
นำดอกไม้ไปเป็นแสนดอกไปจัดที่นั่น

ให้นำขบวนอีกสิบเจ็ดขบวน
แล้วก็แห่ไปแปดเมืองของเนเทอร์แลนด์
นักท่องเที่ยวชาวเนเทอร์แลนด์เนี่ยนะคะรอชมกันเป็นล้านเลยค่ะ
ติดตามได้นะคะจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีค่ะ ขบวนพาเหรดที่เต็มไปด้วยดอกไม้นานาชนิด
หลากสีสัน ตกแต่งบนโครงสร้างที่ดีไซน์แปลกตา ตามแนวคิดเกี่ยวกับวัฒนธรรม เริ่มตั้งขบวนอีกครั้งที่เมืองนอตวิดหลังเคลื่อนขบวนจากจุดเริ่มต้น และพาเหรดโชว์ชาวเมืองนอตวิดเฮาส์เมื่อคืนที่ผ่านมา ถือเป็นการเปิดเทศกาลโรเมนโครโซโว
ติก สองพันสิบแปด เทศกาลดอกไม้เก่าแก่ที่จัดกันมาตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองหรือกว่า เจ็ดสิบ ปีมาแล้ว ตอนนี้นะคะขบวนพาเหรดดอกไม้ สิบเจ็ด ขบวน
ที่นำโดยขบวนของสวนนงนุษย์พัทยาประเทศไทยค่ะ
ก็ได้เคลื่อนไปตามถนนในเมืองต่างของเนเทอร์แลนด์นะคะ
โดยตลอดสองข้างทางค่ะก็มีบรรดานักท่องเที่ยว

มารอชมความสวยงามเป็นจำนวนมากค่ะ
สองฝั่งถนนที่ขบวนพาเรทดอกไม้เคลื่อนผ่าน
เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวและชาวเนเทอร์แลนด์
ที่มารอเฝ้าชมความสวยงาม
มีตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงคนชรา
ทุกคนโบกไม้โบกมือส่งเสียงทักทาย
และต่างถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
โดยเฉพาะเมื่อขบวนดอกไม้ของไทย
ที่นำโดยช้างและเรือสุพรรณหงษ์เคลื่อนผ่าน
เสียงต้อนรับก็ดังขึ้นอย่างไม่ขาดซ้าย

และชื่นชมความสวยงามของวัฒนธรรมไทย
เช่นเดียวกับคนไทยในเนเธอแลนด์
ที่ดีใจและภูมิใจ

Um, I think it looks quite good. It represents the Thai culture. เช่นเดียวกับคนไทยในเนเธอร์แลนด์
ที่ดีใจและภูมิใจหลังได้

เป็นไทยในต่างแดน ดีใจมากค่ะ ภูมิใจมากค่ะ ขบวนเราสวยไหม สวยค่ะ ชอบอะไรบ้างบนขบวน ชอบ

แค่เห็นทองก็ดีใจแล้วค่ะ
วนดอกไม้ของสวนนงนุษย์พัทยาประเทศไทย

และยังคงได้รับเกียรติให้นำขบวนพาเรท
และรถที่ตกแต่งด้วยดอกไม้กว่าสิบเจ็ดคัน

ตลอดระยะทางราวสี่สิบกิโลเมตร

ได้ถ่ายทอดสู่สายตาคนนับล้าน

ที่จะทำให้คนยุโรปและทั่วโลก

และอยากมาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น
เมธานันสินวัฒนาโชธถ่ายภาพ
ระพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากประเทศเนเทอร์แลนด์